แต่คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าสาวปูปรายาเนี่ย
กว่าที่เธอจะได้รับการยอมรับ

แล้วก็เธอต้องสลัดภาพข่าวเช้าในวัยเด็ก
เติบโตเป็นดาราที่มีคุณภาพ
ก้าวไปอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าโกอินเตอร์นั้น

ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงปี สองพัน
สังกัดวิกหมอชิด สิบสาม ปีในวงการ
สอนให้เธอเห็นถึงคุณค่าของโอกาสมากกว่าคนอื่น
มาหมดทุกความรู้สึกเลยเหนื่อยมากท้อมาก

แต่อะไรทำให้เธอกลับมายืนหยัดได้อย่างสง่างาม

ติดตามการเปิดใจครั้งพิเศษกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
แล้วคุณจะชื่นชมเธอไปพร้อมๆกับเราค่ะ

ปูเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบสามนะ
แล้วแบบช่วงที่ปูเฮียวสิบเจ็ด
มันเหมือนเป็นการที่ปูสู้กลับกับสิ่งต่อต้านในสิ่งที่ปูเหนื่อย
แล้วปูอยากจะแบบอยากเป็นเด็กอยากเป็นวัยรุ่น
เป็นผู้หญิงที่ไม่เคยได้รับโอกาสโดยไม่สู้

คือการสู้ของปูที่ปูอยากได้
แต่ปูก็ไม่เคยเสียใจว่าโอกาสไม่เคยมาง่าย

ก็คือการที่เราเห็นค่าของสิ่งที่เราได้มา

แล้วปูกลับมาใหม่ด้วยแรงสร้างของตัวเองแรงสู้ของตัวเอง
ได้กำลังใจนะฟังเธอพูดแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ผลงานในวงการที่ทำให้เธอเป็นที่ยอมรับเท่านั้นนะ

พ่วงท้ายมาด้วยตำแหน่งทูตสันธวไมตรี
ของโครงการช่วยเหลือผู้ลิภัยจากต่างแดน
ที่เธอเดินหน้าลุยเองสมัครเอง
เพื่อต้องการทุ่มเททุกสิ่งที่ได้มาคืนแก่สังคม
ด้วยรูปแบบของการให้ที่ไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนเลยค่ะ
มองโลกแห่งความจริงแล้วก็ถึงได้บอกทำงานสังคม

คนถามว่าทำไมปูทำงานสังคม
คำตอบความจริงเลยนะจริงจากใจเลยนะ

ในการเห็นความทุกข์หรือความลำบากคนอื่น
มันบรรเทาความทุกข์และความลำบากของตัวเอง
สำหรับปูชีวิตนี้ถ้าปูไม่มีลูกไม่มีสามีไม่มี

สิ่งเดียวที่ปูขอแล้วอยากจะได้จริง

อยากจะแค่ทิ้งอะไรให้กับสังคมที่มากกว่าแค่คำว่าชื่อปูไปรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ประทับใจในคำตอบของเธอวันนี้มาก ต้องบอกเลยว่าปูปรายาในวันนี้นะคะได้รับเออ
การยอมรับแล้วก็เธอสลัดภาพดาราในวัยเด็กที่เคยมีข่าวเช้าต่างๆออก มาได้หมดเลยและเธออุทิศชีวิตของเธอเนี่ยเพื่อสังคมโดยแท้จริงเลย ใช่ บอกได้เลยนะว่าวันนี้ปูปรยาเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ กลายมาเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังท้อแท้ด้วยได้ ค่ะ